คุณผู้ชมครับผู้หญิงที่ตัดเชือกของช่างทาสี

เขามารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วเธอบอกว่าตัดเชือกจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะ

หลังเกิดเหตุตำรวจสพปากเกร็ดก็ใช้เวลา
แล้วก็สอบปากคำพยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
ว่าเชือกถูกตัดจากระเบียงห้องพักชั้น ยี่สิบเอ็ด
จึงออกหมายเรียกให้ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของห้องนั้น
มารับทราบสองข้อกล่าวหาข้อหาอะไรบ้างกระทำความผิดฐานพยายาม
ฆ่าและกระทำความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ โดยหมายเรียกนะครับระบุให้มารับทราบข้อกล่าวหาภายในเจ็ดวันหรือให้มารับทราบภายในวันนี้
ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ผู้หญิงเจ้าของห้องและทนายความนะครับ
ไปพบร้อยตำรวจโทพันพงศ์ภูริวัฒนภง
เป็นร้อยเวรเจ้าของคดีเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา

เบื้องต้นเธอให้การรับสารภาพว่าตัดเชือกจริง
แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่าช่างที่มาทำงานนะครับ
ส่วนที่ตัดเชือกเนี่ยเธอให้เหตุผลบอกว่า
ก็โมโหนิติบุคคลของอาคาร
ไม่ยอมแจ้งให้ทราบว่าจะมีช่างมาทำงานมาซ่อมอาคาร
แต่มารู้ตอนหลังว่าอ๋อนิติบุคคลเขาติดประกาศแล้วในลิฟต์นี่

ติดต่อกันหลายวันแล้วไม่ได้ออกจากห้อง
ก็คงไม่เห็นนะฮะประกาศในลิฟต์
คือพนักงานสอบสวนนะครับก็พิมพ์ลายนิ้วมือ
ทำประวัติแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยมาพบตามหมายเรียกนะครับ
ไม่มีเจตนาจะหลบหนีอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเขาจะสรุปสำนวนนะครับ
ส่งฟ้องอายการภายในสิบห้าวันครับ อืม